พาไปดูน้องคนนี้หน่อยนี่น้องคนนี้นะฮะทุกผู้ชมครับ
ฉีดวัคซีนเหมือนกันไฟเซอร์

เอาไปดูไปดูก่อนไปดูคลิปก่อนนี่นะฮะ
ฮะมีคนเอามาโพสต์เอาไว้ ไม่เข้าเหรอคะ?

อาจจะเกร็งหรือเปล่าด้วยความตื่นเต้นไง
ไม่เกรงนี่น้องนั่งแบบสบายมากเลยบอกพี่ฉีดเลย
นี่มีลุ้นนิดหน่อยเอามือจับค้างนิดหน่อย
น้องอาจจะเป็นคนที่แบบกล้ามเนื้อแขนแข็งแรงป่ะ
เราหาคำตอบให้แล้วนะฮะ
โอ้โหนี่คุณพยาบาลก็ลุ้นน้องเองก็ลุ้นนะฮะ

เขียนข้อความบอกว่าอะไรคือเข็มแทงไม่เข้า
คลิปนี้แชร์ออกไปก็คนก็สอบถามกันมาเยอะนะครับ

บางคนบอกห้อยพระอะไรเหรอนะ
ชาวเน็ตก็ถามต่อนะครับด้วยความเป็นห่วง
สรุปแล้วน้องได้ฉีดไหม
น้องเนี่ยเจ้าตัวเขาก็เลยเข้ามาตอบในคอมเมนต์นะครับ
บอกว่าได้ฉีดค่ะแต่นานมากนะ

สำหรับใครที่กำลังจะไปฉีดไม่ต้องกลัวนะคะ
เข็มเล็กฉีดเข้าไปไม่ค่อยรู้สึกเลยค่ะ
สู้นะคะนี่ฮะตกลงน้องได้ฉีดนะครับ
มีผู้ที่เข้ามาแสดงความเห็นในคอมเมนต์แล้วก็ให้ข้อมูลอยู่ท่านหนึ่งนะฮะ
บอกว่าปกติการเตรียมวัคซีนไฟเซอร์เนี่ย
ตอนที่ดูดยาออกจากขวดเขาจะไม่เปลี่ยนหัวเข็ม
ซึ่งเข็มนั้นก็จะนำไปฉีดให้คนที่มาเข้ารับการฉีดได้ทันที
เพราะถ้าเปลี่ยนหัวเข็มบางทีเนี่ยจะทำให้ยาไม่ครบโดส
ก็เลยเป็นสาเหตุที่อาจจะทำให้หัวเข็มเนี่ยอาจจะทู่ได้
เพราะว่าหัวเข็มมันจะเจาะเข้าไปดูดขึ้นมาก่อนใช่ไหม
แล้วมันอาจจะมีอะไรที่ค้างเหมือนเหมือนมีวัคซีนอยู่ตรงระหว่างหัวเข็มกับช่วงปลายตัวเข็มมาเนี่ย
เขาจะไม่เปลี่ยนหัวเข็มเดี๋ยวมันจะไม่ครบโดสอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
มันอาจจะเกิดจากสาเหตุอะไรต่างนานานะครับ
รองศาสตราอาจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์นะครับอาจารย์ภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของมเกษตรอาจารย์ออสบอกเห็นคลิปแล้ว อืม
เป็นได้สองอย่างหนึ่งก็คือหัวเข็มทู่นั่นแหละอันนี้ก็ถือว่า
มีส่วนทำให้มันแทงไม่เข้าแทงเข้าลำบากสอง ความตึงของผิว ทำให้มี
หนาแน่นของผิวหนังอันนี้ก็มีส่วนมันก็สามารถเกิดขึ้นได้
แต่ที่แน่สิ่งที่ไม่ใช่แน่อาจารย์ออสบอกคือ
หนังเหนียวเชิงศัยศาสตร์อะไรพวกนี้ไม่ใช่แน่นอน
ในเรื่องของเข็มฉีดไฟเซอร์นะครับก็ปกติถ้าเป็นเข็มแรกเนี่ยนะครับ
ก็จะมีการเจาะทะลุขวด วัคซีนก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะผ่าน ยางที่ชื่อ

เพราะฉะนั้นเนี่ยความทู่ของเข็มเกิดขึ้นได้กับเข็มแรก

แล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ยก็คือการ ดูดยานะฮะวัคซีนออกจากขวดเนี่ย
ก็จะไม่เปลี่ยนเข็มนะครับในเข็มแรก
เนื่องจากว่าการคำนวณโดสอาจจะผิดพลาดได้
ก็อาจจะเป็นหนึ่งในปัญหาที่ทำให้เข็มทู่ได้ครับ
ประเด็นที่สองก็คือความหนาของชั้น เนื้อหนังของน้องเขานะครับ
ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นกับแต่ละบุคคลที่จะมีบริเวณ ชั้นผิวหนังเนี่ยหนาต่างกัน
ตรงนี้ก็ทำให้ความตึงผิวมีเยอะ
ก็ทำให้การแทงทะลุของเข็มที่ทู่เนี่ย ทำได้ยากนะครับ
ก็มีสองประเด็นนะครับไม่ได้เป็นสิ่งแปลกประหลาด
หรือเกี่ยวข้องกับศัยศาสตร์อย่างใด
และน้องได้รับการฉีดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ

ก็เป็นความพยายามของพี่พยาบาลแล้วก็ความอดทนของน้องเขาด้วยนะคะ ครับ